ต้อนรับคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันด้วยในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาว
มีเรื่องต้องถามเพราะว่าเมื่อวานหัวข้ามฝนตก
แต่ที่อยากรู้มากกว่านั้นคือกลางวันจะร้อนอะไรขนาดนี้
เมื่อวานเนี่ยดิฉันคุยกับคุณใบตองผู้ประกาศข่าวบันเทิง

ต้องร้อนมากนะครับเพราะว่าช่วงนี้

ทำให้แสงแดดในช่วงกลางวันแรงเป็นพิเศษ
นะครับแล้วก็ความร้อนแบบนี้ก็เหนียวนำเอาความชื้นจาก

ตอนเย็นตอนค่ำก็เลยมีฝนตกลงมา
ดังนั้นในระยะนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่
นะครับอย่าเพิ่งคิดว่าหน้าหนาวแล้วฝนจะไม่มี
แล้วก็ยิ่งสุดสัปดาห์นี้จะเกิดปรากฏการณ์อย่างหนึ่ง

ลื่นกระแสลมก็คือเป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในลักษณะคลื่น

แต่ว่าเคลื่อนที่จากระดับความสูงประมาณ ห้า กิโลเมตร
หรือว่าห้าพันเมตร
การเคลื่อนที่มาแบบนี้จะมีสองทิศทาง

ที่จะเคลื่อนมาในสุดสัปดาห์นี้จะเป็นทิศตะวันออก
เคลื่อนมาจากทะเลจีนใต้เคลื่อนเข้ามา
เคลื่อนแบบนี้เนี่ยเคลื่อนที่เร็วแรง

มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกเยอะในหลายพื้นที่นะครับ

เคลื่อนที่ผ่านบริเวณตอนกลางประเทศไทย
สุดสัปดาห์นี้เราอาจจะมีโอกาสได้เจอกัน
อันนี้คือกระแสลมฝ่ายตะวันตก
ถ้าเกิดเป็นตะวันออกนี้จะมาในช่วงประมาณเดือนธันวามกรา
จะเป็นคลื่นกระแสลมที่พัดผ่านภาคเหนือภาคอีสาน
อันนี้จะรุนแรงหน่อยเพราะว่ามีทั้งเรื่องของ
ลูกเห็บตกฝนตกหนักอากาศเย็นจัด
นะครับนี่คือสิ่งที่คงต้องเตรียมรับมือกันต่อไปแล้วก็
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้จะเกิดขึ้นอะไรกับเมืองไทยของเราบ้าง
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบสภาพอากาศในวันนี้
ลักษณะอากาศในเมืองไทยของเราหลายพื้นที่
ยังคงต้องเจอกับความแปรปวนของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่ามีปัจจัยหลายอย่างเกิดขึ้น
แล้วก็ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรา
เริ่มต้นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยกันก่อนนะครับ
วันนี้จากฝนที่ตกลงมาเมื่อค่ำคืนนี้
ทำให้หลายพื้นที่นั้นอุณหภูมิเย็นลง
โดยจากการตรวจสอบหลายพื้นที่มีอากาศเย็น

ซึ่งหมอกเหล่านี้เองก็เกิดจากความชื้นที่เพิ่มมากขึ้นในระยะนี้นะครับ
ในขณะที่ตามยอดดอยยอดภูอุณหภูมินั้นสูงขึ้นเล็กน้อยครับ

ตามยอดดอยยอดภูนั้นอุณหภูมิเท่ากันครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียต
และแน่นอนครับในช่วงนี้เองเป็นช่วงที่มีกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวบนท้องฟ้าค่อนข้างน้อยนะครับ
จึงทำให้แสงแดดความร้อนในช่วงกลางวันอาจจะร้อนแรงเป็นพิเศษนะครับ
ใครที่ไปเที่ยวตามยอดภูยอดดอยคงจะต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อย
ส่วนนี้ครับคืออุณหภูมิพื้นราบครับ
จากการตรวจสอบในเช้าวันนี้พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่มีอากาศเย็นสบายนะครับ
อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต
จะสังเกตว่าปกกลุ่มเป็นวงกว้างเลยนะครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานพื้นที่ภาคกลางตอนบน
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานอย่างเช่นจังหวัดเลยจังหวัดเพชรบูรณ

ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างครับ
จะสังเกตว่าเป็นลักษณะของสีเหลือง
ก็คือมีความชื้นสะสมค่อนข้างเยอะนะครับ
ทำให้อากาศนั้นไม่เย็นเท่าไหร่นะครับจะรู้สึกร้อนอบอ้าว
ซึ่งก็หมายรวมถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของเมืองไทยเราด้วยนะครับ ในขณะที่วันนี้เนี่ยนะครับในช่วงบ่ายจากการตรวจสอบก็พบว่าวันนี้ช่วงบ่ายครับเป็นช่วงที่คาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะไต่ระดับสูง
สุดนะครับโดยสูงสุดในช่วงบ่ายจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก

เพราะว่าจากอุณหภูมิปกตินะครับ

ก็จะทำให้อุณหภูมิความรู้สึกร้อนนั้นสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ
อยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียต
นี่คือความรู้สึกร้อนที่เราจะรู้สึกกัน
ในขณะที่ในวันพรุ่งนี้ครับ
คำนวณก็พบว่าพื้นที่สีเขียวนั้น

โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบนภาคอีสานตอนบน
ยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นในตอนเช้า
ต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียตนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือตอนบน
เช่นเดิมครับบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
ยังคงต้องเจอกับอากาศที่ร้อนอบอ้าว
ในขณะที่คำนวณต่อไปนะครับไปจนถึงวันศุกร์นี้
ช่วงเช้าพบว่าอุณหภูมินั้นลดต่ำลง
แต่ว่าพื้นที่สีเขียวก็คือพื้นที่ที่มีอากาศเย็นนั้นก็ค่อยหายไปด้วย
พื้นที่สีเขียวส่วนใหญ่นั้นปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ภาคอีสานตอนบนรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
ขออภัยนะครับภาคกลางตอนบน
ในขณะที่พื้นที่สีเหลืองก็กินพื้นที่มากยิ่งขึ้น
ภาคตะวันออกอาจจะร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ
เพราะว่าความชื้นจะพัดพาเข้ามาในบริเวณดังกล่าวค่อนข้างเยอะ
ซึ่งความชื้นเหล่านี้ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีโอกาสเกิดฝนเกิดขึ้นได้นะครับ
ซึ่งอย่างที่บอกแล้วครับว่าปัจจัยสำคัญที่เหนียวนำทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศในระยะนี้
ก็คือเรื่องของกระแสลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ

จึงทำให้ความเย็นหรือว่าความหนาวเย็นจากบริเวณทางตอนบนอ่อนกำลังไปด้วยนะครับ
ขณะนี้เองมวลอากาศเย็นได้ถอยร่นกลับไปอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนนะครับ
จึงทำให้ช่วงนี้นั้นอากาศจะไม่หนาวเย็นเหมือนช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเท่าที่ควรนะครับ
การอ่อนกำลังลงแบบนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือเรื่องของ ความชื้นจากท้องทะเลที่มีอุณหภูมิสูงนะครับ
พามากับกระแสลมทิศตะวันออกเชียงเหนือ

พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเป็นพิเศษก็คือในบริเวณพื้นที่ตั้งแต่พื้นที่ตอนกลางของประเทศ
ไล่ลงไปจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ได้มีการคาดการณ์ไว้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้จะมีคลื่นกระแสลมจากทิศตะวันออกนะครับ

พาความชื้นจากบริเวณท้องทะเลเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยด้วย
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้เมืองไทยของเรานั้นในช่วงสุดสัปดาห์ สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ครับ

ส่วนพื้นที่ภาคใต้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
เน้นถ้าหากเราดูในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
จะเป็นช่วงที่มีฝนตกเยอะเป็นพิเศษนะครับ
ใครที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
รวมไปถึงเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศด้วย
ชาวเรือที่จะเดินเรือจะสังเกตว่าถ้าหากเราดูกราฟิกต่อไป
เป็นกราฟิกการคำนวณของสถานการณ์ฝนที่มีโอกาสตกในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ก็จะพบว่าบริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง

บริเวณที่มีฝนตกตามท้องทะเลคลื่นลมก็จะสูง
ควรจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในแต่ละภาคของประเทศไทยในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง

วันนี้มีอากาศเย็นครับรวมถึงมีหมอกในตอนเช้า
โอกาสการเกิดฝนยังมีนะครับแต่ก็เล็กน้อยเท่านั้น
ส่วนใหญ่บริเวณทางตอนบนของภาค
อุณหภูมิบริเวณยอดดอยอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส

อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
นะครับอุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า
สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียตนะครับ
ยอดภูมิอากาศหนาวต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันครับ
ภาคกลางครับโอกาสการเกิดฝนก็ค่อนข้างน้อย
นะครับเฉลี่ยแล้วร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้น
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับ

สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส
ส่วนภาคตะวันออกครับโอกาสการเกิดฝนในระยะนี้
ก็ยังคงน้อยนะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดที่ติดทะเลครับ

ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับมีเมฆเป็นส่วนมาก

ร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่งครับ

ตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานี

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตร

จากการตรวจสอบก็พบว่าในบริเวณดังกล่าวนั้น
มีโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูล

ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

พื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นมีเมฆเป็นบางส่วนครับ

ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นช่วงค่ำนะครับ
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีการสะสมของความชื้นค่อนข้างเยอะ
โดยความชื้นที่พัดมาจากท้องทะเลส่วนใหญ่
จะเข้ามาสะสมค่อนข้างเยอะในช่วงเย็น
ความชื้นเหล่านี้นั้นเมื่อเจอความร้อนจากแสงแดด
ในช่วงเวลากลางวันสามารถให้จะระเหย
กลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆก่อตัวบนท้องฟ้า
แล้วก็ตกลงมาในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมในระยะนี้คงต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศนะครับ
ที่สำคัญในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ก็จะมีปรากฏการณ์ฝนดาวตกลีโอนิก
ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าซึ่งในปีนี้ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสเห็นน้อย
หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปบนท้องฟ้านะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
ซึ่งเป็นบริเวณที่ท้องฟ้าค่อนข้างที่จะปลอดโปรกที่สุดในระยะนี้
เพราะว่าได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นที่แผลลงมา
อากาศเย็นเหล่านี้มีความชื้นดูด
อากาศเย็นเหล่านี้มีคุณสมบัติในการดูดความชื้น
จึงทำให้การก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆนั้นมีโอกาสเป็นได้น้อยลง
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ครับ
จับตาเตือนภัยเรามาติดตามกันต่อนะครับ
สำหรับเรื่องของคลื่นกระแสลมที่พัดมาจากฝั่งตะวันตกแล้วก็พัดมาจากทะเล
คลื่นกระแสลมนี้มีบทบาทต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราต่อไปอย่างไร
ค่ำคืนนี้ติดตามกันต่อในจับตาเตือนภัยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ